เริ่มทำเกมของตัวเองได้บ้างแล้วครับ

สอง โอ้โหนี่ครับสะบัดด้วยศอกซ้ายครับ
เข้าเต็มเต็มบริเวณใบหน้าของทางด้านฟ้าหลังฝน

โอ้จังหวะบุกนั้นน่ากลัวครับ

ซ้ายหน้าครับเป็นซ้ายยาวครับของธนาพิชัย

เหมือนจะไม่ชอบวงในครับพี่ชัย

ฟ้าลำพลพยายามจะเร่งเกมเบียดเข้ามา
พิชัยรอจังหวะฟ้าหลังคนสวนด้วยหมัดขวา
วางแข้งซ้ายสวนเลยครับพี่ชัย

อย่ามาเสียบด้วยเขาซ้ายฟันด้วยศอกขวา
ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้มาเป็นชุดเลยครับ
โอ้ต้องเบรกเกมแล้วครับ

โอ้โหเจอหมัดชุดใหญ่เข้าไปครับ
เอาละครับไม่เข้ามุมนี่ไม่นับนะครับ

โอ้โห เอาละครับเสียไปหนึ่งนับครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะฟันด้วยศอกขวาและทิ้งด้วยหมัดครับ
รอจังหวะสวนด้วยศอกซ้ายเหมือนกันครับ

เอาครับพยายามจะเดินหน้าคู่เลยครับ
ตบเข้ามาครับเหวี่ยงซ้ายเจอแข้ง

โอ้โหแกกะปิดบัญชีเลยครับ
อดออกมาครับวงใน ฟ้าหลังฝนเบียดเข้ามา พิชัยวางซ้ายฟ้าหลังฝนตบด้วยฮุกซ้ายขยับ

หมัดหนึ่งสองส่วนด้วยศอกขวาทันทีครับ ดูสายตาของแกครับเยี่ยม
จริงครับ โอ้พอเห็นคู่ต่อสู้นั้นอาการไม่ดีแก
จากได้นับมาในยกก่อนครับ และยกนี้ก็ปิดเกมทันทีครับ โอ้ สวย
งามจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขา
ทำกันอย่างไรครับแม่ ดูภาพช้ากันดีกว่าครับ
นี่แหละครับ บาทาลูกพักครับโอ้โห ต้องบอกว่านี่ครับสวยจริงๆครับ จังหวะสปริงข้อเท้าครับ